เอามาดูกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องของพลเมืองดีในวันบุญอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีพลเมืองดีที่นครราชศรีมาเขาเก็บเงินแบงค์พันได้
แล้วเขาพยายามตามหาเจ้าของด้วยการไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ขณะที่ไปซื้อของภายในร้านสหกรณ์ของโรงพยาบาลมหาราช
พบว่าเจ้าของเงินหนึ่งพันเนี่ยเป็นคุณป้าคนนึง
นี่นะคะก็มีคลิปที่จับภาพตอนคุณป้าทำเงินหล่นได้พอดีเลยค่ะ
ตอนนี้พลเมืองดีรายนี้เขาก็เลยกำลังตามหาคุณป้าเนี่ยให้มารับเงินคืนนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราช
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จับภาพขณะที่คุณป้าคนนี้เข้ามาซื้อของและทำแบงค์พันหล่นจากกระเป๋าโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
มีพลเมืองดีเนี่ยมาเก็บเงินนี้ได้แล้วก็เลยนำไปแจ้งกับพนักงานให้ช่วยตามหาเจ้าของ
เรื่องนี้เกิดขึ้น สิบสามนาฬิกาของ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคนมาแสดงตัวขอรับคืนเลยค่ะ
นางสาวกนิกาสวงโทอายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยตั้งอยู่ชั้นล่างของตึกจอดรถค่ะ
ก็เล่าบอกว่าพนักงานร้านพร้อมกับพลเมืองสองคนเนี่ยนะคะมาแจ้งว่าเก็บเงินแบงค์พัน เป็นปึกเลยไว้จำนวนหนึ่งนะคะ
วางอยู่ตรงชั้นล่างที่วางขายสบู่ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบตามหาเจ้าของเงินก็จะเห็นมีคุณป้าสองคนที่มานะคะมีเสื้อลายกางเกงสีดำมาซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ท่าทางรีบร้อน
ทำธนบัตรไปจำนวนนึงร่วงหล่นจากกระเป๋า จังหวะที่เดินผ่านชั้นขายสบู่เนี่ยค่ะจังหวะนี้ ตอนที่เขากำลังหยิบเงินจะไปชำระค่าสินค้า ทั้งคู่นี้ไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองทำเงินหล่นนะคะ
ซื้อเสร็จก็ออกจากร้านไปเลย หลังพลเมืองดีมาแจ้งว่าเก็บเงินได้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลก็เลยประกาศเสียงตามสายแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของมารับเงินนะคะ นางวิสุทธีพัฒภากุลอายุ หกสิบสอง ปีพลเมืองดีบอกว่า
เธอตั้งใจจะไปซื้อสบู่ทีนี้ปรากฏว่าเห็นธนบัตรแบงค์พันพับอยู่
เป็นแบบพับครึ่งแล้วมียางรัดอยู่ตอนแรกคิดว่าแบงค์ปลอมหรือเปล่า
ก็เลยเก็บขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นแบงค์จริงค่ะ
ก็เลยนำไปแจ้งผู้จัดการร้านให้คืนให้เจ้าของเพราะตัวเองก็เคยทำเงินหายแล้วมีคนนำมาคืนเนี่ยดีใจมาก
ก็อยากให้เจ้าของเงินคนนี้เขาได้เงินคืนเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ทางสหกรณ์ได้เก็บเงินจำนวนนี้ไว้ในตู้เซฟเป็นอย่างดีรอเจ้าของมารับคืนเท่านั้นค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง
ใครรู้ตัวว่าคนคนนี้คือตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ตัวเองรู้จักก็ไปแจ้งเจ้าของด้วยนะคะ
ชื่นชมนะคะคนที่พยายามตามหาเจ้าของขนาดนี้เพราะจริงๆมันหายากมากเลยนะคะว่าจะเป็นของใครแบบไหน